ถ้าพูดถึง must have item ของเฟย์นะคะ

มาที่เดียวครบจบทั้งเรื่องผมแล้วก็ผิวเลย

หุ่นไม่เป๊ะผิวไม่ปังก็ไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆ ชาว She Wants นะคะ
วันนี้อยู่กับเฟย์ที่วันสยามค่ะ
ถ้าพูดถึงช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คนไทยเราช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ด้วยการไปท่องเที่ยวไทยกันใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะทะเลเนี่ยเป็น location ที่ยอดฮิตมาก
เพื่อที่จะมาเช็คอินกันว่าเฟย์เนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างเวลาที่ไปเที่ยว
มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะเตรียมตัวให้สวยปังทุกลุค
ซึ่งที่นี่เขามีโซนที่เป็นแว่นตากันแดด
ที่รวมแบรนด์ดังระดับโลกทุกๆแบรนด์ แล้วก็มีหลากหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ
ปกติแล้วนะคะเฟยเชื่อว่าสาวๆ อย่างเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีชุดว่ายน้ำตัวเก่งแน่นอน
เพราะว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ลมแรงหรือว่าแดดแรงนะคะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยก่อตั้งมานานมากๆตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาจะมีแว่นให้เลือกเยอะแยะขนาดไหน
ตื่นเต้นแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ
อื้อหือแว่นที่นี่เขาเยอะมากๆตามชื่อร้านเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยเฟย์จะมาบอกเคล็ดลับของเฟย์ในการเลือกแว่นกันแดดให้ทุกคนดูแล้วกันว่าปกติแล้วเนี่ยเฟย์จะเลือกแบบไหน
การเลือกแว่นกันแดดเนี่ย อย่างแรกเลยที่เราต้องดูก็คือทรงหน้าของเรานะคะ
แต่ว่าเขาก็จะมีการนี่เห็นไหมเล่นลวดลายกับตัวเลนส์นะคะ
อันนี้ก็น่าจะใส่ง่ายเหมือนกันนะคะสำหรับหลายๆคน
คือถ้าดูจากตาอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบอะไรประมาณนี้มากกว่า

เป็นสำหรับเฉพาะชุดจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นทรงอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ใส่ได้ทุกๆวันเนี่ย
เฟย์คิดว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากกว่าสำหรับเฟย์
อันนี้ก็จะเป็นทรงที่แบบเรียวๆนิดนึงนะคะ
ซึ่งเฟย์คิดว่าบางทีเนี่ยการซื้อแว่นตากันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก

เพราะเวลาเราได้มาลองเองเนี่ยเราก็จะรู้ว่าแบบไหนที่เราใส่แล้วมันจะ
เรียกว่าเหมือนเสริมกับใบหน้าเราให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ
สำหรับที่นี่นะคะ นอกจากจะมีแว่นกันแดดเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย
รวมถึงบริการวัดสายตาด้วยเครื่องวัดสายตาที่ละเอียดที่สุดณตอนนี้ด้วยนะคะ
เตรียมของพร้อมแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเตรียมตัวของเราให้พร้อมด้วย

เฟย์คิดว่าผมแล้วก็ผิวเนี่ยสำคัญมากๆเลย
เพราะฉะนั้นเฟย์ก็เลยเลือกที่จะมาดูแลเสริมสวยกันที่นี่ค่ะ
เขาได้รวบรวมร้านเสริมสวยความงามชื่อดังไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันว่าที่นี่จะมีโปรแกรมอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ

เขามีบริการครบวงจรเรื่องเส้นผมเลย
รวมถึงดูแลผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกับพี่ๆพนักงานที่นี่ดีกว่านะคะ

ค่ะพี่กิฟค่ะเฟยปรึกษานิดนึงคือเฟยกำลังจะไปเที่ยวทะเลเนี่ย
ที่จะเตรียมความสวยพร้อมให้กับผมเนี่ย

ค่ะ ก่อนอื่นกิ๊บขอแนะนำร้านก่อนนะคะ

ก็จะได้นำเข้ามาจากญี่ปุ่น นะคะอืม
เพราะว่าขั้นตอนเขาเนี่ยจะมีการกันแดดกันมลภาวะต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นก่อนไปเที่ยวหรือว่าหลังไปเที่ยวนั่นเองค่ะ
เป็นบำรุงผิวแล้วก็ผิวกายและผิวหน้าด้วยค่ะ
อุ้ยดีมากเลยนะคะ มาที่เดียวครบจบทั้งเรื่องผมแล้วก็ผิวเลย
เดี๋ยววันนี้ยังไงเฟย์ขอตัวไปทำสวย

ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ามารับบริการแบบนี้ค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ ผมสวยหน้าสวยแล้ว
หุ่นไม่เป๊ะผิวไม่ปังก็ไม่ได้นะคะ
วันนี้เฟยเลยพาเพื่อนๆมาที่นี่ค่ะ

ที่ให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพผิวพรรณ
และความงามที่มีจุดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์
และการดูแลของทีมแพทย์ผู้มีประสบการณ์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เฟยจะพาทุกคนไปพูดคุยกับเขากันสักหน่อยนะคะ

อยากจะให้พี่พึ่งช่วยแนะนำบริการ
สำหรับสาวๆที่กำลังเตรียมตัวไปเที่ยวทะเลค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีความกังวลในเรื่องของรูปร่างนิดนึง
ที่นี่มีบริการอะไรที่สามารถช่วยเรื่องรูปร่างได้แบบเร่งด่วนไหมคะ

เราก็จะดูแลทั้งรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณ
ตั้งแต่หน้าจนถึงร่างกายทั้งหมดสามารถดูแลได้เลยนะคะ

มันก็จะเน้นในเรื่องของลดกระชับสัดส่วน ได้เทียบเคียงกับการดูดไขมัน
โดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดดูดไขมันให้เสียเวลาเลยนะคะ

แต่ว่าสัดส่วนลดหลังทำได้ค่อนข้างชัดเจน
เลย ในส่วนของ ก็คือในครั้งแรกก็เห็นผลเลย

อีกหนึ่งปัญหาที่เฟยคิดว่าเป็นปัญหายอดฮิตเหมือนกัน
สำหรับสาวๆคนไหนที่เตรียมตัวจะไปใส่บิกินี่เนี่ย
แต่ ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องผิวพรรณตัวเอง ค่ะ
เพราะบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของผิวไม่เรียบเนียน

ค่ะ ถ้าในส่วนของผิวไม่เรียบเนียน ผิวแตกลาย
ตัวนี้ก็จะโดดเด่นเรื่องของทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ
เรื่องของรอยแตกลายดีขึ้นค่อนข้างชัดเจน
และอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ
สำหรับการที่เราจะไปใส่บิกินี่
ก็จะมีเรื่องของปัญหาของเรื่องของเส้นขน
ที่เป็นส่วนเกินในในเรือนร่างนะคะ

ตัวนี้จะค่อนข้างถาวรในการรักษาค่ะ
เรียกว่าเป็นบริการที่เหมาะสมมากๆสำหรับสาวๆคนไหน

ก่อนที่จะไปเที่ยวถ่ายรูปเล่นใส่บิกินี่ที่ทะเลนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถมาได้ที่นี่ค่ะ

แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนดีเนี่ย
ที่เขาได้รวบรวมแพ็กเกจที่พักสุดคุ้ม

ที่สำคัญภายในงานเป็นราคาที่พิเศษสุดๆด้วยค่ะ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ค่ะ

เรียกได้ว่ามาวันเดียวเนี่ยได้ครบจบทุกอย่างเลยนะคะ
ตอนนี้ก็คือสวยพร้อมพร้อมไปเที่ยวได้แบบสบายใจ
ยังไงถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเฟย์จะถ่ายรูปมาฝากทุกคนนะคะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเฟย์ขอตัวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย เที่ยวให้สนุกนะคะ